และตัวฉันยินดีจะถูกทอดทิ้ง ไม่เป็นไร โอ้ยใจนะใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของ
อยากให้แก้มชนะบ้างค่ะ
มันคือภาพจำที่ยิ่งใหญ่ที่ทุกเวทีทุกรายการต้องจดจำ
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจโดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีมเป็นรอบชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
เมื่อยกที่แล้วคุณฝนมอบสิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับน้องชาดำ
และทำให้ทีมสลิดน้อยสามซ่ามีคะแนนนำไปถึงสิบหกคะแนน
ในยกนี้ทีมลูกไม้หลากสีขอส่งน้องข้าวปุ้น
ร็อกเกอร์ตัวจิ๋วมาขอเรียกคะแนนคืนบ้าง
ทางน้องแก้มก็ไม่หวั่นไหวถึงแม้จะไม่เคยชนะเลย
แต่ก็พร้อมสู้ศึกในยกนี้จะสนุกน่าดูแค่ไหน
มาตามชมกันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขัน
เด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
เด็กซ่าเสียงดีมีน้ำใจนะครับเขามาวาดรวดลายกันบนเวทีแห่งนี้
ทำเพื่อบ้านเกิดของพวกเขาและทีมที่ชนะนะครับ
ก็จะสามารถคว้าทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดกลับไปถึงหนึ่งแสนบาท
ส่วนอีกหนึ่งทีมนะครับก็ได้รับทุนน้ำใจกลับไปเหมือนกันถึง สามหมื่น บาท
คณะกรรมการของเรานะฮะทั้งสามท่านก็ยังคงต้องรับความซ่าของเด็กน้อยนะครับ
อยู่กับเราที่นี่แล้วครับพี่หอยพ่อเจนพบแล้วก็พี่ฝนครับสวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะแนนสะสมรวมนะครับของทีมสลิดน้อยสามซ่ามีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบหกคะแนน
ส่วนลูกไม้หลากสีนะฮะมีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบคะแนน
รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายกโดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมที่ประทับใจได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้นพร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังถึงสี่คะแนน
ต้องจับตาดูให้ดีว่ากรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน
สำหรับน้องข้าวปุ้นนะครับเลือกเพลงฉันรู้นะครับ
เป็นเพลงของพี่โบสุนิตานะครับผม

เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยนะคะ มีร็อกผสมด้วยค่ะ
จองในใจนะครับของพี่ตั๊กกะแตน ชลดานะครับผม ชลดา
และน้องแก้มตีความหมายเพลงนี้ว่ายังไงครับ
หนูว่ามันไม่เศร้ามากนะคะ เหมือนเป็นการตัดพ้อตัวเองค่ะ
เหมือนแบบว่าไปแอบรักคนมีเจ้าของค่ะ
แต่หัวใจกรรมการหนูไม่ขอจองนะคะ ขอแบ่งนิดหน่อยก็พอค่ะ อ่าพร้อมลุยหรือยังครับ พร้อมแล้วลุยกันเลยครับไป พร้อมแล้วค่ะ เอาละพี่แท็กครับ ในยกนี้มันจะเกิดอะไร
ขึ้นบนเวทีนี้ครับ สำหรับยกนี้นะครับจะเป็นการปะทะ

ก็ขอให้กำลังใจกับน้องๆทั้งสองคนนะครับก็สู้ๆทำให้เต็มที่นะครับผมสู้ๆครับ

๓รอบยกที่๖เริ่ม

สืบทราบมานะครับว่าเด็กสองคนนี้คุณดูรูปลักษณ์สินอกจากนักร้องแล้ว เนี่ย อืม
เขายังสามารถไปทางไหนกันได้บ้าง

เป็นเขาเรียกว่าเป็นนางงามหรือเป็นนางแบบอะได้เลย

เห็นบอกว่าชอบการเดินแบบกันด้วยเหรอลูก

ชอบเหรอลูกเหรอขอบอกเลยนะว่า
มีนางแบบต้นฉบับนะครับมายังเวทีของเรา
สำหรับพี่ฝนนี้นะลูกนะสาวน้อยดูไว้เป็นแบบอย่างนะลูก
นี่คือการเดินแบบเรียกเสียงแฟลต
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออขอโทษนะครับเออคุณฝนนะ
ก่อนมาเดินแบบคุณไปขโมยของที่เซเว่นมาก่อนหรือเปล่า
ทำไมคุณดูลุกลุกลิกลุกลิกจัง
แต่ถ้าเดินธรรมดาเขาก็ถ่ายปกติ
แต่ถ้าเดินแบบนี้เขาต้องรีบถ่ายไง อ่า

เอาสิสองคนเดินแบบพี่ฝนสิ อะ
เดินแบบเรียกเสียงแฟลตครับ
อันนี้มาเดินแบบงานดับเพลิงเหรอครับผม

มาเดินแบบแบบที่สองดีกว่านะฮะ
เดินแบบแบบเดินแล้วเนี่ย
เรียกเสียงกรี๊ดได้ตลอดทาง
เอาอย่างนี้ ต้องบอกน้องๆเลยนะครับ เสียงกรี๊ด
การที่จะเรียกเสียงกรี๊ดจากคนที่มาดูเราเดินแบบเนี่ย

ทำแบบปุ๊บแล้วเขาคาดไม่ถึงจริงๆ

ลิงเลยปรบมือให้คณะกรรมการครับ

ใครจะเป็นคนเปิดศึกก่อนคะลูก
เพราะฉะนั้นขอเชิญน้องแก้มประจำที่ครับ

มาฟังบทเพลงเพราะจากน้องข้าวปุ้นในบทเพลง
คือ

เธอมีโอกาสในใจ
ฉันรู้ว่าเธอไม่เคยลืมมัน
ฉันรู้ว่าเธอยังผูกยังพัน
อยู่กับเขาที่ต้องล้างรากันไป
ฉันรู้ที่เราได้อยู่กันมา
ฉันรู้ว่าเธอไม่รักกันเท่าไร
ก็เพราะรักเธอเท่านั้น
อยากคืนเธอ ให้เข้าไป
ฉันคิดว่าเขาก็ต้องการ
ไม่ต้องทน ทรมาน
อยากให้ฝันในใจของเธอได้เป็นจริง
และตัวฉันยินดีจะถูกทอดทิ้ง

อยากคืนเธอ ให้เข้าไป
ฉันคิดว่าเขาก็ต้องการ
ไม่ต้องทน ทรมาน
อยากให้ฝันในใจของเธอได้เป็นจริง
และตัวฉันยินดีจะถูกทอดทิ้ง

จะลืมเวลาที่เคยมี
จะลืมนาทีที่ผ่านมา

ฉัน

ให้เขา
ไป ฉันคิด

ต้องการ

ท
มาน

จริง

อยาก

ได้เป็นจริง
และตัวฉันยินดีจะถูกท
ทิ้ง ไม่เป็น

น้องข้าวปุ้นนะครับสาวน้อยมหัศจรรย์ของเรา

ค่ะข้าวปุ้นทำได้ดีมากค่ะ พลังเยอะมากๆเลยค่ะ
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับคณะกรรมการด้วย
ขออนุญาตก่อนเลยพี่หอยเลยก่อนดีกว่า
คือข้าวปุ้นเนี่ยเกิดมาเพื่อสิ่งสิ่งล็อกมาก
คือเขาเสี่ยงเขาไปทางนั้นไปทางทางอื่น

แต่พอพอพอฟังทีไรพอเขาร้องร็อกได้เนี่ย
เขาจะเขาเขาจะเข้าสิงเลยมีองค์ลงมาก
ต้องบอกเลยเขาเกิดมาเพื่อสิ่งสิ่งล็อกครับ
ขอบคุณพี่หอยมากครับและเห็นตรงกันเลย

คือพอเอาเก้าอี้มาตั้งนะ

พร้อมค่ะก็ยังเป็นข้าวปุ้นอยู่นะ
พอเพลงมาเท่านั้นแหละ

แล้วแววตาเขาแล้วก็จะค่อยหันเก้าอี้มาเอง
เพื่อที่จะเข้ากล้อง
คือเหมือนเขารู้หมดทุกอย่างเลยอะค่ะ
เขาทำให้เราละสายตาจากเขาไปไม่ได้เลย

ฝึกฝนต่อไปนะลูกเป็นกำลังใจให้ค่ะ

เจ้าหญิงร็อกเกอร์คนใหม่เกิดขึ้นแล้ว
เย้

แล้วถ้าอายุสิบเก้าอะมันจะเต็มขนาดไหน
ตอนที่พลังเสียงมาเนาะสิบแปด สิบเก้า แล้วเขายังรักษา
รักษาความเป็นร็อกของเขาไม่เปลี่ยนนะ

ไม่มีใครเทียบเด็กคนนี้ได้เลย

พี่ข้าวปุ้นนะครับ มีพลังเยอะมาก
นึกว่าอยู่ตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์แล้วจำศีลมาเป็นปีอะครับ
แล้วมาปล่อยพลังทั้งหมดที่นี่เลยอะครับ
โอ้โหพลังเยอะขนาดนั้นเลยล่ะครับ

น้องข้าวปุ้นเนี่ยค่ะ เป็นเด็กที่จิ๋วแต่แจ๋วจริง ๆ ค่ะ
สมแล้วค่ะที่เป็นพริกหมาล่าของพี่แซค
โอ้โหเอาละครับท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้นะครับความหนักอกหนักใจนะครับอยู่ที่น้องแก้มแล้วล่ะครับว่า
จะทำลายกำแพงตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับผม
ยังไงช่วงหน้ามาเอาใจช่วยน้องแก้มกันนะครับ
น้องข้าวปุ้นไม่เคยทำให้ผู้ชมผิดหวัง
ช่วงหน้าน้องแก้มพกความกดดันมาเต็มกระเป๋า
ทำไมน้องแก้มต้องร้องไห้หนักขนาดนี้
ช่วงหน้ามาชมและเป็นกำลังใจให้น้องแก้มกันต่อครับ
เจ้าของ อยากคืนเธอ ให้เขาไป ฉันคิดว่าเขาก็ต้องการ

ขอจองในใจจากน้องแก้มครับ
แต่ก่อนที่หนูจะร้องหนูขอพูดความในใจหน่อยได้ไหมคะ

นี่เป็นเวทีแรกของหนูค่ะ
เป็นการออกทีวีครั้งแรกของหนู
หนูกลัวมากค่ะหนูตื่นเต้นมาก

เด็กน้อยหน่อย แต่ทุกคนมาเนี่ยเอาใจมาช่วยหนูทุกคน
เลยลูก อยากเห็นหนูชนะ อยากเห็นหนู
จำได้นะเนี่ยคนนี้หนูก็เคยกอด
อยากมาที่สุดเลยเพราะบอกน้องแก้มคนนั้นคนนี้
เหรอเหรอไปด้วยนะไปด้วยนะ

น้องแก้มเป็นเพียงคนเดียวที่ไม่เคยคว้าสักหนึ่งคะแนนให้กับทีมเลย
ด้วยความกดดันที่เหมือนภูเขาไฟแผดเผาหัวใจ
จึงขอปลดปล่อยความอัดอั้นออกมา
แต่โชคดีได้กำลังใจจากคุณตาคุณยายมูลนิธิวัยวัฒนานิวาส
มาเยียวยาจนสามารถสู้ต่อไหว
ฟ้าสั่งให้ฉัน รักคนที่มีเจ้าของ
หมดสิทธิ์เรียกร้องรักเอื้ออาทรที่ไหน
ไม่มีบัตรทองรักษาโรครักในใจ
บาทเลยเก็บไว้ ไปซื้อผ้าเช็ดน้ำ
ตา ได้อยู่ใกล้ชิด ได้มองเธอก็สุขใจ
พออยู่ห่างไกลฉันคอยใกล้เธอในฝัน
ฝนตกทางนี้จะหนาวถึงเธอไม่นั้น
ห่วงใยจากใจของฉันเธอเคยจะรู้หรือเปล่า
โอ้ยใจนะใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของ
ทั้งที่ใจนี้ไม่คิดแย่งเธอมาครอง
ไม่คิดเป็นตัวสำรอง แต่ขอจองเธอไว้ในใจ
บางทีอยากถามอยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม
แอบพาเธอไป เดินเล่นในใจเสมอ
แม้ว่าเรื่องจริง เป็นได้แค่ฝันละเมอ
ฉันได้แต่คิดถึงเธอ เวลาที่
จุดจุด
แต่ค่อยลูกภาพมันไม่ได้กลับมารัก
โอ้ยใจนะใจ ไม่รู้ทำไม
ต้องรักคนมีเจ้าของ
ทั้งที่ใจนี้
ไม่คิดแย่งเธอมาครอง ไม่คิดเป็นตัวสำรอง
บางทีอยากถามอยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม
แอบพาเธอไป เดินเล่นในใจเสมอ
แม้ว่าเรื่องจริง เป็นได้แค่ฝันละเมอ
ฉันได้แต่คิดถึงเธอ เวลาที่จุดจุดจุด ขอบคุณค่ะ ขอจองในใจนะครับ ไอ้หนูข้าวปุ้น เป็นไงลูก
อยากให้แก้มชนะบ้างค่ะ

ก็ต้องขึ้นอยู่กับการพิจารณาของคณะกรรมการ

ไม่นึกว่าจะได้ยินคำพูดจากปากเด็กน้อย
นี่เขาคิดเองนะฮะเขานึกขึ้นมาเอง
แล้วก็เขาก็พูดออกมาเลยผมเพิ่งถามไปสดแล้วเขาก็พูดออกมา

เก่งลูกเก่งเก่งมาก
สุดหัวใจยายเลยลูก นะ สู้ลูกสู้
สู้ค่ะ น้องแก้มเนาะ แล้วยาย

เอาล่ะแต่ก็ต้องมาว่ากันเนอะ
ว่าคณะกรรมการจะตัดสินอย่างไรนะครับ

เดี๋ยวเรามาฟังกันก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้าง

น้องแก้มคิดว่าน้องแก้มไม่เคยชนะเหรอ?
น้องแก้มชนะตัวเองทุกวันเลยลูก

เพราะว่าน้องแก้มร้องเก่งขึ้นทุกวันดีขึ้นทุกวัน
ชนะใครก็ไม่เท่ากับชนะตัวเองลูก
แล้ววันนี้แก้มร้องดีกว่าทุกวันที่ผ่านมา

แล้วพี่ฝนมองว่าแนวทางนี้ต้องเป็นแนวทางของน้องแก้ม
แล้วน้องแก้มจะได้เป็นเจ้าหญิงลูกทุ่งคนต่อไป
พี่ฝนเชื่อมั่นอย่างนั้น

ค่ะคุณปู่ครับ
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้

กับปฏิกิริยาทุกสิ่งทุกอย่างที่เด็กน้อยสองคน
ได้ทำออกมาจากข้างใน
เพราะว่ามันคือภาพจำที่ยิ่งใหญ่ที่ทุกเวทีทุกรายการ

แพ้ชนะไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วลูก
แก้มจะแพ้อีกสักครั้งก็ไม่เป็นไร

แก้มทำได้ดีที่สุดแล้วเท่าที่แก้มเคยทำมา
เกมจะชนะก็ไม่ใช่ชนะเพราะว่า

อยากให้พี่แก้มชนะสักครั้ง
แก้มชนะเพราะแก้มชนะจริง

ขอบคุณทั้งสองกำลังใจมาถึงพี่หอยบ้างครับพี่หอยครับ

คือเราฟังไอ้เราเราก็มองไปทางพี่ฝน
คือคือเขาเป็นคนพี่ฝนจะร้องเพลงที่อย่างนี้

แต่ต้องยอมรับว่ามีบางช่วงที่ผมฟังมันไม่แตะโน้ต

ส่วนใหญ่แล้วแตะไปไปเรื่อย
เพราะฉะนั้นเรายังขาดอย่างเดียวคือ
ความแข็งแรงของความต่อเนื่องของเสียงแค่นั้นเอง
รีบๆหน่อยนะ ลูกกำลังจะมา

ฟังแก้มร้องไปแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับ

ผมเห็นภาพเลยครับเขาร้องได้สื่อถึงอารมณ์มากเลยอะครับ
ผมเข้าใจความรู้สึกของน้องแก้มมากๆครับพี่แซค

น้องภูจะส่งกำลังใจช่วยทางข้าวปุ้นและแก้มนะคะพี่ คะโอเค

ความหนักใจตอนนี้นะครับตกอยู่ที่คณะกรรมการแล้วนะครับผม
ไปเอาใจช่วยเด็กๆทั้งสองคนกันเลยครับ

สิ่งที่น้องแก้มพูดก่อนร้องเพลงทำให้พวกเราได้เห็นความกล้าหาญและสปิริตในการเป็นนักสู้ของน้องแก้ม
ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงน้องแก้มได้เอาชนะใจพวกเราทุกคนไปแล้วครับ
ทีมที่ชนะคือทีม

ฉันรู้เธอมีอดีตในใจ
ฉันรู้ว่าเธอไม่เคยลืมมัน โอ้ยใจนะใจ ไม่รู้ทำไม ต้องรักคนมีเจ้าของ มาพี่แป๊กเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีใจกับน้องแก้มนะครับวันนี้ที่
ไม่รู้ทำไมต้องรักพ่อมีเจ้าของ
เป็นมาตรฐานของตัวเองไว้ได้ตลอดไม่มีตกก็ขอให้น้อง

แล้วพี่แซคก็จะเป็นกำลังใจให้ไปตลอดครับ

เอาละทั้งนี้และทั้งนั้นถึงเวลาแล้วครับ
คณะกรรมการทั้งสามท่านจะต้องลงคะแนนครับ
ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ
รอบที่สาม ยกที่หก ทีมที่ชนะคือทีม

ลูกไม้หลากสีมีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบสองคะแนน
สลิดน้อยสามซ่านะครับก็ยังคงรักษาคะแนนเอาไว้อยู่ที่สิบหกคะแนนครับ
ในยกหน้าเขาจะสามารถคว้าคะแนนจากคณะกรรมการไปได้มากน้อยแค่ไหน
เป็นกำลังใจให้กับเด็กซ่าทั้งสองทีมในร้องได้ยกกำลังซ่า
ในรอบที่สามยกที่หกนี้นะครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของน้องทั้งสองคนนะครับ

แต่ถ้าพี่แก้มชนะหนูก็ดีใจค่ะ
เพราะว่าหนูอยากให้พี่แก้มชนะบ้าง

ค่ะเทปนี้นะคะ หนูรู้สึกได้ปลดปล่อยค่ะ
แล้วก็ยกหน้านะคะ หนูจะเปลี่ยนเป้าหมายใหม่ค่ะ
เป็นมอบความสุขให้กับคนดูค่ะ
หนูจะไม่เน้นเรื่องแพ้ชนะค่ะ

และรอบต่อไปนะครับผมคิดว่าน้องแก้มนะครับจะทำได้ดีมากกว่านี้
และปราศจากความกดดันอย่างแน่นอนนะครับ
พบกับความสนุกแบบนี้ได้ใน
ร้องด้ายกำลังสาร์

น้องข้าวปุ้นขวาชัยชนะมาให้ทีมลูกไม้หลากสีได้สำเร็จ
ตอนนี้สิทธิ์ยกกำลังซ่ายังคงเหลืออีกสองครั้ง
กรรมการจะเลือกให้ทีมไหน
และในยกใดต้องมาติดตามชมและเชียร์เด็กได้ใน
ร้องได้ยกกำลังซ่าครับ

หนูชื่ออะไรคะ?
เรื่องราวของชายชราคนหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนัดกันสิว่าใครจะเป็น
เย็น

ทั้งคู่สบตากันด้วยความรู้สึกหวั่นไหว

หน้าจอมือถือโชว์เบอร์แต่ไม่โชว์ใจ
ขอองค์เทวา สถิตฟากฟ้า ยิ่งใหญ่